ส่วนอีกหนึ่งช่วงช่วงนี้ต้องบอกว่าอยู่ในฤดูของการเกณฑ์ทหารนั่นเอง

ตัวกันเยอะแยะมากมายนะคะเหล่าคนในวงการบันเทิง
ก็เดินทางเข้ารายงานตัวที่บ้านเกิดจังหวัดภูเก็ต
ซึ่งปีนี้เนี่ยทำเรื่องยื่นขอผ่อนผันเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ
โดยมีแฟนคลับจากทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดภูเก็ต
เดินทางมาให้กำลังใจมากมายเลย
ทั้งนี้นะคะได้ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงในการขอใช้สิทธิ์
แล้วก็รับเอกสารตามขั้นตอน
ก่อนจะเดินทางออกมาพบแฟนคลับประมาณสิบห้านาที
แล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพมหานครเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ตต้าเนี่ยนะคะก็มีโอกาสพูดคุยกับหนุ่มนนท์เล็กน้อย
เพราะว่าเจ้าตัวก็บอกว่าตัดสินใจขอผ่อนผันอีกปี
เพราะว่าอยากจะเคลียร์ทุกอย่างให้ลงตัวก่อน
เรื่องเรียนคือตอนนี้นนท์เรียนอยู่ชั้นปีที่สามมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
แถมงานในวงการบันเทิงก็ค่อนข้างแน่นมาก
งานเพลงงานแสดงช่วงนี้คือกำลังกรอบโกยด้วย
แล้วก็เข้าใจว่ายังเรียนหนังสือไม่จบนะคะก็ผ่อนผันไปครั้งที่สามแล้ว
ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มก็คือหนุ่มเข้มหัสวีค่ะพระเอกหน้าไทยจากวิกหมอชิดนะคะ
วันนี้ก็กลับบ้านเกิดที่จังหวัดบึงกาลไปรายงานตัวทหารกองเกิน
โดยขอใช้สิทธิ์ผ่อนผันเป็นครั้งที่สอง
ด้วยเหตุผลว่ายังติดถ่ายงานละครถึงสองเรื่องด้วยกันนะคะ
แล้วก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สองระดับปริญญาตรี
ทางด้านภาพยนตร์ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตจ้า
แหมช่วงนี้ก็คึกคักนะคะคุณผู้ชม
สำหรับการเกณฑ์ทหารในปี สองพันห้าร้อย
เป็นประจำแบบนี้ค่ะชาวคนในวงการบันเทิงเอง
หรือว่า หลายคนเนี่ยเขาก็มีสีสันมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันจ
ถูกต้องแล้วโดยเฉพาะนมชมพูที่หลายคนลุ้นเหลือเกินถ้าเกิดว่าดา
คนไหนเนี่ยลุ้นจับใบดำใบแดงหลายคนลุ้นเลย

ตั้งแต่มาริโอผ่านมาเนี่ยทุกคนที่เป็นดาราชายก็
คือจะต้องทาสีชมพูมาแล้ว เขาทาเราเหรอคุณ